ประกาศผลโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี
ข่าวการเมืองแห่งปี สนับสนุนโดยไทยรัฐออนไลน์
ปีนายกรัฐมนตรีชี้ชะตาอนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์
หลังได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
และระหว่างรอคำวินิจฉัยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
กระทั่ง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลมีมติเสียงข้างมาก หกต่อ สาม
เห็นว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีไม่สิ้นสุดลง
นับตั้งแต่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลบังคับใช้ หก เมษายน สองพัน
ทำให้พลเอกประยุทธ์ได้ไปต่อครองอำนาจยาวอีกสองปีเศษ ติดตามประกาศรายชื่อผู้โชคดี ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยรัฐที่สุดแห่งปี